รีวิวสะพานลอยหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคายหน่อย
คือได้ดูภาพและแอบดูแล้วนิดนึงยังสงสัยอยู่เลยว่า
ความปลอดภัยระหว่างการเดินใต้สะพานลอยเพื่อข้ามถนนกับขึ้นสะพานลอย

เพราะปกติขึ้นสะพานลอยมันจะปลอดภัยกว่าใช่ไหม
แต่อยากให้คุณผู้ชมดู คุณผู้ชมว่าปลอดภัยไหมสะพานลอยแบบนี้ดูพร้อมกันค่ะ เพื่อความปลอดภัยครูซ่าจะมาเชิญชวนนักเรียนทุกคนนะครับ รณรงค์เดินข้ามสะพานลอยนะครับผมนี่คือสะพานลอยนะครับผมหน้าโรงเรียนนะครับ ผ่านไปแล้ว ปีกว่านะครับผม ก็ไม่มีใครขึ้นเลยนะครับ ปีกว่า
ต้องใช้สมาธินิดนึงในการข้ามสะพานลอยหน้าโรงเรียนนะครับ
ขึ้นมาแล้วนะครับผมด้านบน วิวอันสวยงามอันสดใสนะครับผม
เห็นชัดเจนนะครับสองข้างทางซ้ายขวาแล้วเราก็จะเดินตรงไปนะครับผม
นี่ก็เป็นการเดินข้ามสะพานลอยนะครับ เห็นไหมครับ มีความปลอดภัยนะครับผม
รถวิ่งมาเร็วเนี่ยเราสามารถแบบมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่โดนรถชนแน่นอน
ดิฉันให้เลือก คุณจะข้ามถนนยังไงถ้าคุณเรียนโรงเรียนนี้
เหรอไปเรียกพ่อแม่มารับขี่ขับรถอ้อมดีกว่า เออเนอะ
น่าจะเป็นวิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนะคะคุณผู้ชมดูแล้วเป็นยังไง

มันน่ากลัวจริงแล้วต้องมีสมาธิจริงนะคะ
ไม่ปลอดภัยเลยใช้คำนี้ดีกว่านะคะ
นี่เลือกเอาระหว่างตกลงมาตายกับโดนรถชน

ไม่มีอะไรให้เลือกเลยอะ

พอเราดูแล้วนะคะติดต่อไปที่คุณครูซ่า
เพราะว่าคุณครูซ่าเป็นคนรีวิวคลิปนี้นะคะ
ว่าที่ร้อยตรีนฤทธิสนั่นเอื้อ
เป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนถ่อนวิทยาในจังหวัดน้องคายค่ะ

ครูซ่าเล่าให้ฟังว่าถ่ายคลิปช่วงเดือนมิถุนายน
มิถุนายนเปิดเทอมได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว
ครูซ่าก็ผ่านหน้าโรงเรียนทุกวันแล้วก็สังเกตเห็นมาตลอด
ว่าสะพานลอยทำไมทำไมมันไม่เสร็จสักที
ย้อนตั้งคำถามกับตัวเองมันสร้างเมื่อไหร่นะ
โอ้โหปีกว่าไปแล้วยังสร้างไม่เสร็จอีก
ไม่มีสิ่งกั้นไม่มีป้ายห้าม
ครูซ่าก็เลยบอกว่ากลัวว่านักเรียนจะขึ้นไปใช้แล้วมันจะเกิดอันตราย
ก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมา
นอกจากจะเตือนนักเรียนแล้วเป็นการประชดประชัน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จหน่อย
ถ้ามันเสร็จแล้วมันก็จะดีกับนักเรียนนะคะ
เอาล่าสุดค่ะนอกจากฟังครูซ่าแล้วก็ต้องไปฟังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างนะคะ
ไปพูดคุยกับหมวดทางหลวงพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคายค่ะ
ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวนะคะ
บอกว่าสะพานลอยนี้มีระยะเวลาก่อสร้างถึงเดือนมีนาคม สองพันห้า
งั้นแสดงว่ามีเวลาการก่อสร้างอีกนับจากนี้ไปประมาณห้าเดือน
เดือนนี้ราวสะพานลอยก็มันยังสร้างไม่เสร็จไง
เพราะว่าติดขัดกับเรื่องของสายไฟฟ้าเนี่ย สะพานลอย
สะพานลอยไกลก็เลยกลายเป็นที่บังแดดให้กับนักเรียนวิ่งข้ามถนน
สรุปสุดท้ายอันตรายกับเด็กเหมือนเดิมนะคะ
ส่วนที่เขาบอกว่าทำไมถึงสร้างไม่เสร็จเนี่ยติดขัดเรื่องสายไฟฟ้า
ต้องมีการขยายแนวไฟฟ้าก่อนจึงสามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จได้
โดยได้มีการติดป้ายห้ามขึ้นใช้สะพานลอยทุกกรณีเพื่อความปลอดภัยแล้ว
คลิปที่มีการเผยแพร่ออกไปเป็นช่วงที่บริษัทเทปูนใหม่ๆเลย
ส่วนงานราวสะพานและราวกั้นมันจะเป็นช่วงของการก่อสร้างถัดไป
และขณะนี้เริ่มมีการติดตั้งแผงกั้นแล้วจะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ที่มีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
นะคะคือมีแผงกั้นเป็นลักษณะอลอยอันนี้เอามาติดตั้งละเป็นช่วงหลังแล้วนะคะ
โดยหน่วยงานได้ทำหนังสือถึงผอ.โรงเรียนทั้งสองแห่งที่มีสะพานลอยตั้งอยู่หน้าโรงเรียนให้ได้รับทราบ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนด้วยว่าตอนนี้สะพานลอยมันยังสร้างไม่เสร็จนักเรียนจ๋า
อย่าเพิ่งใช้สะพานลอยจนกว่าจะมีการส่งมอบและเปิดใช้อย่างเป็นทางการ ต่อไป
ซึ่งกำหนดการแล้วเสร็จคือมีนาคมปีหน้าอีกตั้งห้าเดือนเนี่ย
นักเรียนก็ต้องวิ่งข้ามแบบนี้เหรอคะอีกตั้งห้าเดือน นั่นสิ